ต่อกันที่จังหวัดมหาสารคาม

แล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์
เหมือนจะโบกรถให้คุณจอด
บางทีถ้าเราไม่ได้เห็นว่าเขาเจ็บปวด

กลัวยุคนี้รู้หน้าไม่รู้ใจไงฮะ

เนี่ยสาวคนนี้เขาก็ขับเลยไปค่ะ
ปรากฏมอเตอร์ไซค์ตามมาประกบนะคะ
ขี่ชนแล้วถีบกระจกมองข้างรถด้วยค่ะ
เขาโบกเหรอ ใครโบก โบกใคร คนนั้นอะ ไม่รู้เหมือนกันเขาโบกหรือเปล่า เขาอยู่กันสองคนผู้หญิงคน กล้าจะออก เฮียนี่คุณขับไปเลยคุณไปเลยไปเลย อืม
คุณคิงว่ายังไงอะคุณผู้ชมว่ายังไงน่ากลัวนะ
คือเขาไม่จอดแต่คุณขี่ไล่เขามา
จะบอกว่าคุณไปโบกรถต้องการความช่วยเหลือ
เพราะน้ำมันหมดหรืออะไรมันก็ไม่ใช่
เพราะคุณยังขี่ไล่ตามเขามาได้เป็นกิโลนะคะ
แล้วเนี่ยหญิงสาวที่อยู่ในรถตกใจนะคะ
กล้องหน้ารถมันก็จับภาพไว้ได้หมดเลย

โบกให้เขาจอดรถแต่เขาไม่จอด

สุดท้ายเขาก็ขับไปเรื่อย
คนที่เป็นผู้เสียหายชื่อว่าคุณกนกทิพย์ผู้ระหงนะคะ
เธอเล่าว่าเธอเนี่ยกับเพื่อนสาวขับรถมา

เขาก็ยังไม่แน่ใจเออเขาโบกเหรอแล้วเขาโบกทำไม
เอออย่าจอดเลยอันตรายขับต่อไปดีกว่า

อยู่ที่รถเฮ้ยทำไม เหมือน รถโดน ชนแล้ว ถูกถีบกระจกแล้วกุ้ง ขาย กุ้งด้วยนะ
นั่นแหละค่ะเขาบอกว่าก็มอเตอร์ไซค์สองคันนั่นแหละที่ตามมา
คือมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาบอกเป็นผู้ชายขี่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำผมสั้น
มีรอยสักทั่วร่างกายเลยใส่กางเกงบอลขาสั้นสีฟ้าเสื้อแขนกุดสีขาว
ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สีฟ้าขาวอันนี้ไม่รู้แผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ
คนขี่เป็นผู้หญิงรูปร่างอวบผมยาวใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีชมพูนะคะ
ที่เนี่ยมาเป็นเรื่องกันตามกล้องแต่อย่างที่บอกเธอกับเพื่อนไม่กล้าจอด
ขับต่อไปข้างหน้าห้าร้อยเมตรสุดท้ายโดนตามมาทำแบบนี้
และยังโดนไล่มาอีกเป็นกิโลค่ะ

ว่าเขาจะขอความช่วยเหลือก็คือชะลอนั่นแหละพี่แล้วเขาก็ขับรถตามก็คิดว่าเออเผื่อเขามาขอความช่วยเหลือแต่พอไปถึงที่เกิดเหตุฝั่งนู้นเลยอะมันไม่มีไฟเลย มันมีไฟแต่ไฟมันไม่ติดไม่ติดเลยแล้วถนนมันก็มืดมาก ค่ะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงได้ยิน
อีกทีก็ชนเข้าไปที่ท้ายรถแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะแบบ ทำอะไรกระจกด้วยกระจกข้างมันหักอะไรอย่างเงี้ยที่มากับเด็กด้วยก็เลยเป็นห่วง
เนี่ยนะคะมีเด็กมาด้วยอีกเนี่ยมากันสองคนมากันสามคนทั้งหมด
แล้วเนี่ยเขาก็ไปชี้ร่องรอยให้ดูว่ามันมีร่องรอยลักษณะเหมือนถูกชน
แล้วยังไม่รู้หรอกนะว่าเขาทำอะไรกับกระจกข้างแต่ประเด็นคือหักไปแบบนี้เลย เนี่ย ครับ

อยากให้ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุ
แล้วคำถามคือเขาทำทำไมคะ

โมโหเหรอไม่ยอมจอดตอนโบกเนี่ยเหรอ